แล้วเราจะไปที่สุดท้ายมาก

มหาสนุก
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับการแข่งขันภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนครับ

ไม่รู้ว่าอย่างไรจะยิ้ม

พิสูจน์พลังสามัคคีกับช่วง ขอแร ขอแร
ช่วงขอแรง

ตอนนี้ค่ะเรายืนอยู่กับผู้นำชุมชนนะคะ

ชื่อจำลองพรมแดงค่ะประธานชุมชนหัวบ้าน
อำเภอเมืองเทศบาลเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ของฝนประธานชุมชนหางเครื่อง

หางเครื่องนะมันเต้นคนละอัน
อันนี้เขาเป็นชุมชนเก่าแก่

คนก็เก่ามากเลยนะฮะดู
ไม่มีใครเด็กเลยเหรอในหมู่บ้านเนี่ย

ก็เหลือแต่ ปู่ย่า ค่ะ อ๋อก็เหลือแต่ผู้ใหญ่อยู่บ้าน
จริงๆทั้งหมดนี้เขาก็เคยเด็กมาก่อนนะคะ

ชุมชนหัวบ้านชุมชนเก่าแก่
วิถีชีวิตเป็นอยู่แบบสงบเรียบง่าย

ยังเป็นบันทึกแห่งการเวลา
บอกเล่าเรื่องราวผ่านถนนสู้ศึก ถนนสายหลักในชุมชน
ติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

แวะไปเยี่ยมชมและศึกษาเรื่องราวความเป็นมา
ตั้งแต่ครั้งคุณปู่ย่าตาทวดแบบนี้เองล่ะครับ
และถ้าพูดถึงของกินของอร่อยที่นี่
ก็ไม่พลาดกับสารพัดเมนูอาหารจากท้องทะเล
แต่ถ้าให้เด็ดดวงขึ้นชื่อ
ก็ต้องเมนูนี้เลยครับ

ของเขามีสูตรดีที่เด็ดแบบที่ใครทานแล้ว
รับรองว่าต้องติดใจ

บไหมคะ

ชาวบ้านวัยรุ่นและเด็ก
จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์

ที่ลานกีฬาของหมู่บ้านครับ
ผมชื่อเก่งครับ อยู่ชุมชนหัวบ้านเนี่ยพี่
เป็นลานกีฬาครับลานกีฬาของชุมชนหัวบ้านครับ
เล่นมากันตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ
จักรยานรุ่นผมแล้วก็เดี๋ยวมีรุ่นเด็กๆเล่นกันอีกครับ

ปัญหาที่นี่ครับ
ปัญหาคือว่าเราไม่มีตะข่ายกั้นครับ
เวลาตะกร้อออกนอกถนนผีเด็กไปเก็บครับ
อาจจะเกิดอันตรายได้กับเด็กครับ
การทำตะข่ายมันก็สำคัญมากครับ
ป้องกันคนในชุมชนได้รับอุบัติเหตุด้วย
กับเด็กๆด้วยครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ
เพราะความปลอดภัยของคนในชุมชน

วันนี้ชาวหัวบ้านจึงขอโอกาส
เพื่อพิชิตเงินทุน สามหมื่น บาท
เพื่อนำมาทำตาข่ายรอบลานกีฬา
โดยเตรียมตัวมากับเกมการแข่งขัน
ห่อปิ้งงบให้เร็วแบบที่ไม่เคยทำได้
และเยอะที่สุดภายในเวลาสองนาที

ที่พวกเขาจะต้องทำให้ได้
เพื่อชุมชนเขาจะคว้าชัย
หรือต้องซับน้ำตากลับบ้านไป
ต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะครับ
สู้ไม่สู้ พร้อมไม่พร้อม
คุณแม่พร้อมนะฮะรออยู่ แล้วนะครับผม จ้ะ ค่ะ
เตรียมแข่งเกมที่มีชื่อว่า
ตักห่อวิ่ง ปิ้งงบ
ชาวบ้านต้องช่วยกันตักปิ้งงบมาห่อในใบตอง
จากนั้นวิ่งไปเพื่อวางบนเตาปิ้ง
ทั้งหมดห้าสิบห่อภายในเวลาสองนาที

หากทำสำเร็จรับไปเลยทันที สามหมื่น บาท
แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จหรือเกินเวลาที่กำหนด
ก็จะลดเหลือแค่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมนะครับถ้าพร้อม

แปด ห้า เก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด สนุกสนานน้ำหมากกระจาย เออคือเกินห้าสิบไปเยอะ แต่ถ้าเกินเวลาไปด้วย เกินห้าสิบไปเยอะ

ก็ช่วยไม่ได้ เราเราตัดเงินทิ้งไหมถ้าทำเยอะเกินตัดไหม เอา

พันไม่ต้องดู เวลา เออ ค่ารถหมดพอดี เอาไปเลย
ไม่ต้องดูเวลา เอา เอาละมาดู ถ้า ทำได้ภายในสองนาทีรับเอาล่ะ
ไม่ต้องหว่นสวย

เชิญครับท่านนายก ครับ ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้นายกเป็นผู้มอบเลยนะครับผมรายการ อบจมหาสนุกไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองมอบเงินสามหมื่น โอ้โห ค่ะอ้าวก็ขอให้ความตั้งใจแล้วก็ ความหวัง
จะได้ออกกำลังกาย ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ บ้านท่า

ถึงแฟนๆรายการให้มาเที่ยว
ที่ยวประจวบหน่อยเชิญครับ ขอขอบคุณนะครับทางรายการอบจมหาสนุก แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ ที่ได้ ครับผม
มาเยี่ยมจังหวัดประจวบเราก็ขอประชาสัมพันธ์ให้

แม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ชาวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อำเภอหัวหินนะครับ ที่
มาร่วมสนุกกับรายการอบจมหา
สนุกขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ชาวหัวบ้านทั้งหมดนะครับ แล้วกลับมาพบกัน

รายการอบจมหาสนุกสำหรับวันนี้สวัสดี
สดีครับ มาแล้วจ้ามาแล้ว กิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากทางราย
การอบจมหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์

ในเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกว่าช่วงขอแรง
ชาวชุมชนหัวบ้านช่วยกันทำเมนูอะไร ระหว่าง หนึ่ง ปิ้งงบ หรือ สอง ปิ้งงับ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องและทำตามกติกาสองท่าน
ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป
หลังจากจบรายการอบจมหาสนุกนะจ๊ะ
มหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป